ส่วนช่วงนี้ถ้าเหนื่อยล้าแล้วก็ผมว่าคุณผู้ชม

ปลาต้องโกที่นี่นะครับทานแล้วเนี่ย
อิ่มมีพลังแล้วที่สำคัญมันเป็นปลาท่องโกที่
ดังมากในจังหวัดเชียงใหม่
ไม่เหมือนที่ไหนอย่างแน่นอน

ขายอยู่แถวข้างตลาดวโรรสตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ชื่อร้านของเขาก็คือร้านโกเหน่งปลาท่องโก
ถูกต้อง น้องใบตองร้านนี้ ดิฉันไปต่อแถวมา เหรอ
ตองน้องใบตองเคยไปร้านนี้มาแล้วนะครับเมื่อหมาดสด
ร้อนนี่เอง เมื่อต้นเดือนน่ะคุณผู้ชมต้นเดือนที่ผ่านมา ใช่ เชียงใหม่ เป็นไงเป็นไง จริงแล้วร้านนี้เขาขายมานานแล้วนะน้องใบตองคุณชิสา สี่สิบปีแล้ว ค่ะ
ที่ขายมาเนี่ยความพิเศษของเขานะไม่เหมือนใครเพราะว่าไอ้รูปลักษณ์นี่แหละเห็นตัวไดโนเสาร์ที่อยู่หน้าร้านที่เป็นป้ายนี้เห็นไหม
แล้วยังมีรูปมังกรด้วย มีรูปสัตว์ต่างๆ โอ้ยนี่ก็มี นี่ มีจระเข้
ลูกค้าติดอกติดใจในรสชาติและติดอกติดใจในรูปลักษณ์ของปลาท่องโกที่มันไม่เหมือนที่อื่นเขา

นี่แล้วที่สำคัญนะไอ้แป้งที่เอามาทำเนี่ยมันแตกต่างกันนะ

แป้งที่เขามาทำเป็นรูปสัตว์แบบนี้มันก็อีกแบบนึงส่วนแป้งที่เป็นปลาท่องโกธรรมดาเขาก็มี
คือรสชาติมันจะแบบว่าเหมือนเหมือนปลาท่องโกนี่แหละคุณผู้ชมแต่ว่าเนื้อแป้งสัมผัสมันจะเหนียวนุ่มนุ่มกว่า

ข้างนอกมันจะกรอบมันจะฟูพอง
เอาไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยนะครับก็คือโกเน่งนั่นแหละ
โกเน่งเขาเล่าว่าอาชีพดั้งเดิมของเขาก็คือขายน้ำเต้าหู้แล้วก็ปลาท่องโกขายอยู่ตรงซอยข้างตลาดวโรรสเนี่ยมานานแล้ว

มีอยู่วันหนึ่งแกพาลูกชายเนี่ยไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ อืม
บอกพ่อพ่อพ่อไอ้เคเค เอาไปเลี้ยงที่บ้านได้ไหม
อยากได้ไอ้เข้กลับบ้าน

จะไปหามาจากไหนไม่ได้
ทีนี้ล่ะก็เลยมีไอเดียว่าก็เราขายปลาต้องโกอยู่
ไอ้แป้งที่เอามาทำเนี่ยนะครับ
อารมณ์มันก็คล้ายกับดินน้ำมันได้อยู่นะ
ใช่ก็เอามาปั้นสิมาลองปั้นให้เป็นรูปจราเข้จราเข้
แล้วเอาไปให้ลูกชายเล่นลูกชายชอบ
แล้วที่ชอบด้วย ก็ คือลูกค้า สิบหก ปี ก็ ได้รับความ

ลูกค้าเขาเห็นเขาก็ชอบด้วยก็เลยขอซื้อ
ทีนี้ล่ะเลยเป็นไอเดียครับ
ว่าอ๋องั้นลองทำขายแบบนี้ไหม
เพื่อลูกค้าจะสนอกสนใจแล้วเขาจะซื้อกัน
สุดท้ายได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วตอนนี้โด่งดังมากในโลกโซเชียล
โอ้โหแล้วตอนนี้นะไม่ได้มีแค่ร้านเดียวนะ
การันตีความประสบความสำเร็จ
ด้วยการขยายสาขาเป็นสามสาขาแล้วนะ

แล้วตัวหนึ่งเนี่ยยังไงคุณราคาเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
เป็นไอ้รูปสัตว์รูปไดโนเสาร์อย่างนี้รูปจราคงจราเข้เนี่ยราคาก็จะแตกต่างกัน
สัก ยี่สิบถึงสามสิบ ถ้าเป็นไดโนเสาร์จระเข้อย่างเงี้ยยี่สิบถ้าเป็นมังกรอะตัวใหญ่หน่อยสามสิบบาท

แต่ถ้าอยากกินแบบไอ้ตัวธรรมดาที่เป็นคู่ล่ะน้องใบตอ
ก็มีเหมือนกันก็ทานได้นะคะตัวละสองบาทจริงเนี่ยมีรูปช้างด้วยเห็นไหม แล้วก็ยังมีคือเขาบอกว่าอันนี้เป็นกบ โอ้
มีปลาท่องโกะที่เป็นเกลียวแล้วเป็นแป้งโฮลวีตอะ แล้วก็มีโจ๊กมี น้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย คุณผู้ชมที่เป็นแบบอาหารเช้าอะอืม อืม อืม
รูปเขาเห็นไหมนี่กินกินยันไม้เลยนะ ใช่คุณกินไม้ก่อนเนี่ยนะคนไม่ใช่ปลวกมากินไม้อะไรล่ะ แต่ว่าคุณเทียบกับเทียบกับหน้าตัวคุณใหญ่
ตัวใหญ่ตัวประมาณนี้คุณผู้ชมเอาใหญ่จริงตัวยี่สิบบาทบางคนบอกแพงหรือเปล่ายี่สิบบาท
ตัวใหญ่นะคะจุกนะคะกินไดโนเสาร์ทั้งตัวเลยนะคะคุณค่ะแล้วที่สำคัญคือต้องบอกอย่างนี้
รอนานนิดนึงเพราะว่าเขาทำไปจำนวนนึงแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอนิดนึงนะเขาจะต้องเปลี่ยนน้ำมัน

อันหนึ่งก็ได้ตอนนี้มีส่าร์นสาขาเลยตอนนี้
เยอะคุณไปอีกสาขาหนึ่งก็ได้ตอนนี้มีสามสาขา เยอะเยอะเยอะมากแต่ว่าก็เยอะทุกสาขาเลยตอนนี้
คือเขาเปิดสองช่วงค่ะมีช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
ลองดูแล้วกันแวะเวียนกันไปทานได้นะจ๊ะดิฉัน

เพิ่มมูลค่าให้กับปลาท่องโกธรรมดาเนี่ยให้ดูมีราคามากขึ้นด้วย